ไก่พอพาทินีจะพาคุณผู้ชมไปสักการะหลวงพ่อพูนอันโด่งดัง
เรื่องราวของกุมารสมบัติแห่งวัดไผลล้อมด้วย
ปังขนาดไหนตามหมอไก่ไปเลยกับช่วง

หมอไก่อยู่ที่วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะ
เชื่อว่าสายมูแล้วก็สายบุญนะคะน่าจะรู้จักวัดนี้เป็นอย่างดีค่ะ
เพราะว่าที่วัดนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
และในวันนี้นะคะห้ามพลาดชมพิกัดเฮงเด็ดขาดเลยค่ะ
ขอพรแล้วปังแน่ตามหมอไก่มาขอพรเลยค่ะ
เมื่อมาถึงที่วัดนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกเลยค่ะ
ที่เราจะต้องมาไหว้ขอพรนะคะนั่นก็คือสังขารขององค์หลวงพ่อพูนค่ะ
ซึ่งองค์หลวงพ่อพูนนี่ค่ะถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์
ที่มีชื่อเสียงในอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะ
ซึ่งท่านค่ะได้มรณภาพไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นค่ะ
เพราะว่าสังขารขององค์หลวงพ่อพูนอยู่ในสภาพเดิม
ไม่มีการเน่าเปื่อยนะคะอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลยค่ะ
ยังค่ะคุณผู้ชม ปาฏิหาริย์ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะว่าที่วัดนี้นะคะมีการทำพิธีเปลี่ยนผ้าครองให้กับองค์หลวงพ่อพูนค่ะ
และในครั้งนั้นนะคะได้พบว่าสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยขององค์หลวงพ่อพูนค่ะ
มีบริเวณหัวไหล่กลายเป็นสีทองค่ะและที่สำคัญนะคะ
ก็คือเล็บมือและเล็บเท้าขององค์หลวงพ่อพูนเนี่ยยังงอกเหมือนกับมีชีวิตปกติเลยค่ะ
มาจากศรีสะเกษครับผม นี่คือตั้งใจมาที่วัดนี้เลย
ใช่ครับตั้งใจมาครับศรัทธาในองค์หลวงพ่อครับ
มีความศรัทธาหลวงพ่อท่านมาก เคยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นไหมครับ
ก็มีนะเวลาแบบว่าเราทุกข์พอเรามาขอท่านอะไรเงี้ยเออมันก็เหมือนก็ดีขึ้นนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สองนะคะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายขององค์หลวงพ่อพูนเลยค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออะไรตามหมอไก่มาได้เลยนะคะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สองนะคะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายขององค์หลวงพ่อพูนเลยค่ะก็คือกุมารทองสมบัติค่ะ
กุมารทองสมบัติค่ะอยู่กับหลวงพ่อพูนนะคะตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อท่านยังหนุ่มๆเลยค่ะ
ซึ่งมีเรื่องเล่าปฏิหารในช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายองค์กุมารทององค์นี้ค่ะมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ชาวบ้านค่ะมีการยกแต่ยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคิดว่าแปลกไหมคะแต่พอองค์หลวงพ่อค่ะมีการมาแตะบ่าที่กุมารทององค์นี้
ปรากฏว่าชาวบ้านก็ทำการยกกุมารองค์นี้ขึ้นค่ะ แล้วก็มีการได้ย้ายมาไว้ที่วัดไผ่ล้อมแห่งนี้ค่ะ
กุมารทองสมบัติองค์นี้นะคะมีชื่อเสียงมากเลยค่ะในเรื่องของการบันดาลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภแล้วก็เงินทองค่ะ
คุณผู้ชมคะหมอไก่สังเกตเห็นว่าที่นี่อะค่ะมีกุมารทององค์เล็กๆจำนวนมากเลยเอ๊ะแต่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงต้องมีกุมารทองเยอะแยะมากมายแบบนี้เดี๋ยวเราต้องไปถามผู้รู้กันค่ะตามหมอไก่มาเลยค่ะ
และในวันนี้นะคะผู้ที่จะมาไขความลับเกี่ยวกับเรื่องของกุมารทองด้านหลังนี้นะคะก็คือพี่โอลูกศิษย์วัดไผ่ล้อมค่ะสวัสดีค่ะพี่ โอ ครับนะครับ พี่ขา ไก่
พี่โอคะ สงสัยมากเลยทำไมที่นี่ถึงมีกุมารทองเยอะแยะมากมายแบบนี้อะคะพี่ครับผม
กุมารทองที่เยอะแยะนี่คือกุมารทองที่เขาเลี้ยงไม่ได้ เขามีประสบการณ์แล้วคนที่บ้านกลัว
พอกลัวปุ๊บก็เลยเอามาฝากที่วัดไผ่ล้อมเลี้ยง ครับ ผม ฟังแล้วขนลุกนะคะพี่
โอ้พี่คะแล้วแบบเนี้ยมีกุมารทองเยอะแยะมากมายแบบเนี้ยค่ะเคยมีแบบว่าเรื่องลี้ลับหรือเรื่องที่แบบ อธิบายไม่ ได้บ้างคะพี่ โอ้โห เอาเด็ด
ด็ดๆ เลยนะ โดยเฉพาะเด็กๆ เด็กๆเนี่ยพอเห็นรถเขามาเล่นปุ๊บผมอยู่ที่วัดไผ่ล้อมมาเป็น สิบ สิบ ปี ก็ จะมาเดินมาถามว่าอ่าเด็ดๆเลยค่ะ ค่ะพี่
หนูเล่นกับใครลูกเนี่ยก็จะบอกว่าเล่นกับพี่จุก
พอพูดถึงองค์หลวงพ่อพูนนะคะแล้วก็กุมารทองสมบัติค่ะ
ถ้าไม่ไปจุดนี้นะคะก็เหมือนกับมาไม่ถึงวัดไผ่ล้อมค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่โอค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่เดี๋ยวตามหมอไก่ไปชมกัน
ต่อเลยนะคะ ทำอาชีพค้าขายครับก็เลยต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรน้องสมบัติก็ได้อย่างที่หวังครับ เวลาค้าขายอะไรมันก็เหมือนอะไรง่ายขึ้น ลูกค้าก็เยอะขึ้นนะครับ บางเดือนมันเงียบแต่เราขาย
และอีกจุดที่หมอไก่ว่าถึงนะคะก็คือนี่เลยค่ะ
ซุ้มบูชาวัตถุมงคลนะคะสวัสดีค่ะพี่มาร์ค

ใช่ครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งค่ะ

แล้วอยากจะทราบอะค่ะว่ารุ่นไหนอะค่ะที่แบบเคยเกิดปาฏิหาริย์
ก็ต้องบอกว่าที่หยิบมาให้ชมเนี่ยก็คือมีปาฏิหาริย์ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นกุมารทองสมบัตินะครับ
แล้วก็หนุมาน พระ ขุนแผนหรือว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ค่ะ
วัดไผ่ล้อมพูดถึงก็ต้องกุมารสมบัติเลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นของมีชื่อของ ขึ้นชื่อของทางวัดเลย ค่ะ

กุมารองค์นี้นะครับที่วันนี้ให้ชมนี่คือ

เนื้อมวลสารเรียกว่าดินเจ็ดป่าช้า
อันนี้เป็นรุ่นปี สองห้าสี่หก นะครับ ค่ะ
ที่หลวงพ่อพูนท่านได้ปลุกเสก
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่มาร์คด้วยนะ
ขอบคุณมากค่ะ ยินดีต้อนรับครับ
ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

และแน่นอนว่าคำตอบของคำถามเราอยู่ในสกรูปเรียบร้อยแล้วจ้ะ

คุณผู้ชมจะได้ตอบให้ถูกต้องนะครับ
ถามไปว่าหลวงพ่อพูลมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราชอะไร
และคุณชื่นชอบช่วงพิกัดเห็งเพราะอะไรด้วยนะคะ

ผู้โชคดีหนึ่งท่านจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้เลย
นั่นก็คือกุมารทองสมบัติคู่บุญบารมีหลวงพ่อพูน

มีเพียงหนึ่งองค์และผู้โชคดีหนึ่งท่านที่จะได้รับไป
ยังไงรีบตอบคำถามมาให้ครบสองคำถามนะจ๊ะ